มีเหตุระทึกเกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่นนทบุรี

เธอก็พยายามจะกระโดดสะพานลอยนะตั้งใจว่าจะฆ่าตัวตายหนีปัญหาชีวิต
เพราะว่าบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยกีดกัน ไม่ให้คบกับแฟนนุ่ม

แล้วจะให้เธอไปแต่งงานกับคนอื่นนะต้องไปช่วยกันนะครับ

เดี๋ยวนะพี่แกะแกะแกะนี่ก่อน

สุดท้ายช่วยดึงตัวขึ้นมาได้นะครับทุกผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยทั้งวินจอยอแถวนั้น ค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นต้องช่วยกันนะครับ เธอไม่ยอมขึ้นมานะ
จับแขนล็อกแขนแล้วก็ช่วยกันฉุดดึงตัวขึ้นมาได้นะครับ
เพราะว่าเธอออกไปยืนอยู่ราวสะพานด้านนอกแล้วอะ ค่ะ
พร้อมจะกระโดดลงมาฮะสีหน้าเคร่งเครียดเจ้าหน้าที่ก็บอกโอ้โห
น่ากลัวนะฮะต้องเข้าไปตะครุบตัวไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะฮะ
คือเสร็จแล้วเนี่ยพอนำขึ้นมาได้เนี่ยต้องรีบบอกกันบอก
เอาลงข้างล่างเลยเอาลงข้างล่างเลย กลัวว่าถ้าปลอบอกปลอบใจอยู่บนสะพานลอย
เดี๋ยวเกิดวิ่งหนีกระโดดลงมาอีกนี่ยุ่งนะฮะก็ต้องช่วยกันนะครับ
อุ้มตัวเธอลงมาด้านล่างนะครับคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้านี่เองฮะ
สะพานลอยถนนรัชพฤกษ์ในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนทบุรีฮะ
นี่ฮะตอนที่ต้องพากันอุ้มลงมาข้างล่างก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
นี่ฮะทั้งพลเมืองดีทั้งกู้ภัยทั้งตำรวจสพชัยพฤกษ์นะครับ
มาช่วยกันนะครับผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบสามนะฮะ
เธอเป็นชาวจังหวัดชุมพรนะครับ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ไปยืนเกาะอยู่ราวสะพานลอยด้านนอกแล้ว อืม
เกลี้ยกล่อมอยู่พอสมควรนะ เจรจาไม่เป็นผลก็เลยต้องช่วยกันดึงตัวเข้ามา
ผู้ชายที่เห็นเข้ามาโอบกอดเธอไว้เนี่ยนี่คือแฟนนุ่ม
ค่ะ เป็นแฟนของเธอนะครับจากการสอบถามเนี่ย
ทำให้ทราบว่าผู้หญิงคนนี้เครียดเพราะว่าพ่อกับแม่ของเธอเนี่ยกีดกัน
ไม่ให้คบกับชายคนรักนะฮะจะให้ไปแต่งงานกับผู้ชายที่พ่อกับแม่เลือกเอาไว้
เธอก็หนีออกจากบ้านที่ชุมพรนะครับมากับแฟนนะครับ
มาอยู่บ้านญาติของแฟนที่ตะบนบางพลับอำเภอปักเกร็ดจังหวัดนนทบุรีใกล้
ใกล้สะพานลอยแถวนี้นี่แหละนะครับ ก็สุดท้ายก็พยายามจะคุยกับทางบ้านก็ตกลงกันไม่ได้

มารู้อีกทีก็คือเอ้าไปอยู่ตรงสะพานลอยตรงนี้แล้วโอ้โหนี่ฮะก็ต้องรีบมาช่วยกัน
รอปภที่อยู่แถวบริษัทแถวนี้นะครับเขาเห็นเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าตอนนั้นกำลังขี่จักรยานจะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ก็เลยเดินขึ้นไปถามพยายามพูดคุยแล้วเธอก็บอกว่าเครียดเรื่องทางบ้านบังคับให้แต่งงาน
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะตำรวจก็ตามเอาแฟนจนมาพยายามเจรจาสุดท้ายต้องช่วยกันดึงตัวขึ้นมา
เขาขึ้นบนสะพานลอยจะฆ่าตัวตาย น้อยใจที่ ผู้ใหญ่ขัดขวางกันไม่ให้แต่งงานกับแฟนเขา
สอบถามอย่างนั้นใช่ไหม สอบถามนี่ เขาเขาจะกระโดดอย่างเดียว
แล้วก็โทรไปหาญาติเขาพอดีโทรไปหาแฟนแฟนเขามาพอดี แฟนเขาร้องไห้เลยครับ ล็อกล็อกตัวได้ก็ยกขึ้น ยกขึ้นนี่กำแพงนี่ คุณตำรวจแล้วก็ผมแล้วก็วิ่งมอไซค์แล้วก็ ไอ้ ปอเต็กตึงแล้วก็มาทีหลัง นั่นแหละช่วยกันช่วย แฟนมาพอดี ยกขึ้นเลย
ก็พอปลอบใจสงบสติอารมณ์ได้แฟนก็พากลับบ้านไปแล้ว
ก็หวังว่าจะพูดคุยตกลงทำความเข้าใจกันได้นะครับ